ยังต่อด้วยเรื่องของขโมยขโจรที่ไปขโมยของ
ใช้จังหวะฉวยโอกาสตอนที่พ่อค้าแม่ค้าเผลอ
ใช่ คราวนี้เนี่ยแม่ค้าก็กำลังแบบวาดคิ้วให้โกงอยู่เลยคุณครับ
คิ้วตัวเองแต่งหน้าตัวเองอยู่ไม่ทันได้ดูแผงค้าของตัวเองนะฮะ
ลูกค้าก็เข้ามาก็มาเลือกแบบเนียนนะคะ ครับ
หยิบกางเกงจากไม้แขวนค่อยพับแล้วก็ใส่ถุงไป

กำลังกรีดไอแลนเนอร์กำลังเขียนคิ้วอยู่
แล้วลูกศรแดงเนี่ยคือลูกค้าที่เขาเข้ามา
เห็นไหมเขาก็มาในชุดเสื้อยืด
กางเกงดำเดินมาในร้านเนี่ยเหมือนกับจะเลือกซื้อเสื้อผ้าปกติอะค่ะ

แล้วก็นี่เนี่ยพับไปแล้วตัวแรกเอาใส่ถุงไปเรียบร้อยแล้ว

หลังจากนั้นหันไปดูอ้าวสีขาวก็สวยนี่
ทีนี้ก็เนี่ยค่ะหลังแม่ค้าเลย
แล้วแม่ค้าก็ยังเขียนคิ้วยังกรีดตาอยู่
แม่ค้าไม่มีภาพสะท้อนกระจกเลยเหรอ?

เนี่ยเนี่ยเนี่ยพับตัวที่สองใส่ไป

คือเขาเนี่ยเอาไปทั้งหมดสามตัวรวมแล้วคุณผู้ชม
แม่ค้าก็ยังแต่งหน้าไม่เสร็จนะครับผม
เดินออกไปจากร้านเรียบร้อยเลยค่ะ

ทีนี้พอผู้หญิงคนที่ขโมยเขาออกจากร้านนี้ไป
เขาก็ไปฉกของร้านอื่นด้วย
จนถุงเขาเนี่ยที่ใส่ของเนี่ยไม่พอใส่
ต้องไปขโมยถุงใบใหญ่สีส้ม

โอ้โหนี่ช้อปปิ้งโดยไม่เสียเงินเลยเหรอครับ
ใช่ อย่าเรียกช็อปเลย เรียกจิ๊กโดยที่ไม่เนี่ย
ดูสิไปหยิบถุงสีส้มมาเอามาใส่รองเท้า

เธอทำเป็นมืออาชีพมากใจเย็นมาก

ไม่รอดอยู่แล้ว เพราะว่าไปจนมุมที่ห้างชิบูย่าครับ

เพราะว่าคนที่ชิบูย่าเนี่ยจำได้ว่าอ้าวคนนี้เคยมาขโมยของนี่นะ

ของกลางทั้งหมดนะคุณคือมีมากกว่าสามสิบชิ้น
เพราะว่ารอบที่เขามาขโมยที่ชิบูย่าเนี่ยนะ

ให้เธอขโมยไปให้สาแก่ใจก่อนเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ไปจับเหมือนเป็นการล่อขโมยค่ะคุณผู้ชม
แล้วมีคนสังเกตเห็นด้วยนะว่า เธอเอากางเกงมวยสีชมพู ครับ